นางเอกนางร้ายนางฮาคิดว่าอะไรคือแพทณปภาที่สุดครับ
ก็คือแพทณปภาค่ะ รู้อยู่
แล้วคำตอบจะเป็นยังไง เอ้าเพนไม่ได้ตอบกวนตีนแต่แต่
คือจะบอกนางเอกแพทก็ไม่ใช่ นางร้ายแพทก็

ที่แบบว่าบางทีเราเจอคนนี้แล้วบอกอุ้ยถ้านึกถึงอุ้ยคนนี้จะคล้ายๆกับคนนี้
สไตล์จะใกล้ๆกัน แต่ของเราไม่ใช่เลยอะ
แล้วก็เชื่อว่าในวงการนี้ก็ไม่มีใครที่เป็นแบบนี้อะ ซึ่งดีแล้ว
บางคนมีโลกส่วนตัวสูงมาก

แต่ดูลุคดูใน ไอ จี คือแซ่บเปรี้ยวอินี่เปรี้ยวตีนมาก
ปากแจ๋ว มันคือสุด

ผิดอยู่บ้านนั่งเล่นกับลูกไลฟ์ขายของ
บางวันเข้าวัด แล้วเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อน

พอไม่ hang out เพื่อนก็น้อย จะไม่ค่อยอยากไปไหนมาไหน
เพราะเราอายเราไม่เป็นคนไม่ชอบเจอคนยิ้ม
ถ่ายรูปหรือไปเดินห้างแล้วคนเคยเป็นป่ะ
เฮียแพทแพทเงี้ยทำตัวไม่ถูกแล้ว

ก็เข้ามาเลยเลยแต่โอ๊ยก็เลยไม่ค่อยไปไหน
ก็จะไปทีก็จะถามว่าเออเพื่อนมีใครไปไหนไหม

สามารถอยู่คนเดียวได้ ไม่ต้องอยู่กับใครก็ได้
ก็บอกไม่ถูกคนเรามันแปลกจริงๆอะ
เรื่องบางอย่างที่ไม่เห็นต้องดราม่าก็ดราม่า

เรื่องบางอย่างไม่เห็นต้องไวรัลก็ต้องไวรัล

แล้วแต่เลย เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
คำพูดที่แพทย์พูดมันคือเรื่องจริง
คือเหมือนสมมติชาวเน็ตไม่พอใจไปขุด
ขุดไปก็เท่านั้น เพราะนั่นคือเรื่องจริง
คุณจะไม่ได้อะไรที่มันดีไปกว่านี้แล้วค่ะ
นั่นคือแพทย์ แล้วแพทย์ก็ไม่ได้มีตัวตนที่สร้างขึ้นมา
เพื่อให้เขาชอบเราในแบบนั้น
เราเป็นเรา ตบก็คือตบ
เป็นข่าวก็คือตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานจะอยู่ตลอดไปจ้ะ
ก็แค่ยอมรับมันนี่คือชีวิต
คุณย่าเขาเลี้ยงแพทแบบเหมือนไข่ในหินเลยอะค่ะ
คือจริงๆแพทเป็นหลานเนอะแต่แต่ถ้าย้อนกลับไปอะ
แพทเพิ่งจะมารู้ว่าแพทเป็นหลานเขาเมื่อตอนแพทอายุ ยี่สิบ
แต่แปลว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาแพทเข้าใจว่าแพทเป็นลูกเขา

ก็เป็นเขาเป็นพ่อเป็นคุณแม่เรา
ชีวิตเรามันเหนื่อยมากคือ แกฟิกมาก

ถ้าแพทย์ไม่ได้เกรดสี่อะชีวิตแพทจะดับศูนย์ทันที

กูซวยแล้ว รออะไรล่ะครับผม สมมติเต็ม ยี่สิบ เราได้ สิบแป โดนตีป่ะครับ

แม่เราเดินไปที่โรงเรียนแล้วถามว่า เขาทำข้อไหนผิด แต่แต่ทั้งทั้งที่เกรดเฉลี่ย สี่ แน่ เราได้สี่อยู่ แล้ว ใช่เราทำข้อไหนผิด กลับบ้านมาแพทต้องคัดข้อนั้น

ให้มันจำเข้าไปในหัวว่าต่อไปจะไม่ผิดอีก

แล้วแล้วหันกลับไปแล้วเจอแม่เราเดินห่าง

แล้วเวลาว่างของเราคือการแคสงาน

เลิกเรียนของเราคือการไปเรียนเพิ่มเติม
แม่เราก็จะรับเราจากที่โรงเรียนนะคะ

เพื่อให้เราไปแคสงานต่อตอนห้าหกโมงเย็น
เสร็จสรรพเรียบร้อยแม่เราเป็นคนจัดแจง
ซึ่งแต่ก่อนเราหูแบบไม่ใช่ไม่ชอบไม่
มันแบบ ทำไมชีวิตเรามันน่าเบื่อจังอะไรเงี้ย

แล้วเราก็เรา cast มาหลายตัวแล้วอะ

แล้วมันก็เป็นช่วงที่เราแบบต้องเตรียมตัวเอ็นใดๆอะไรเงี้ย
เราก็รู้สึกว่าแค่เราเรียนเราก็เหนื่อยแล้ว
แล้วเราต้องสละเวลาที่เราจะต้องอ่านหนังสือค่ะ
เพื่อมานั่งรอแคสติ้ง
โอ้อาอะแล้วก็ไม่ได้

แม่ขอตัวนี้ตัวสุดท้ายจริงๆเรามาถึงตรงนี้แล้วอะ

ถ้าตัวนี้ไม่ได้เราเราต้องยุติเรื่องตรงนี้

ถ่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศเพชรไปมาแล้ว
เสร็จแล้วแพทก็เริ่มถ่ายหนังสือนิตยสาร

ก้าวมาเป็นนักแสดงแบบเต็มตัว
ทุกอย่างแพทพูดได้เต็มปากเลยว่าเป็นเพราะคุณย่า
ตั้งแต่เด็กๆจนถึงปัจจุบัน
พี่แพทว่าครอบครัวพี่แพทมีความสมบูรณ์แบบ

ไม่ค่ะคือพ่อแม่ที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แท้ๆเนอะ
เขาก็เลิกกันตั้งแต่แพทยังจำอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำ
เอาพูดง่ายตั้งแต่วันแรกที่แพทลืมตาอูแวขึ้นมาก็
แพทเพิ่งมารู้จักแม่แพทจริงๆตอนอายุสามสิบ
แล้ววันที่แพทรู้จักแม่คือวันที่เขาเสียแล้วนะคะ
เห็นแม่ครั้งแรกในชีวิตสามสิบสองปีคือในโรงเย็นนะ

แล้วคนที่เป็นพ่อแพทย์ก็เรียกพี่มาตลอด
จนทุกวันนี้แพทก็เดี๋ยวก็เรียกพี่ เดี๋ยวก็เรียกพ

แล้วคุณย่ากับคุณปู่อะเขารักกันแต่เขาก็ไม่ได้สมบูรณ์
ตอนที่เขาเป็นพ่อแม่เราตอนที่เรายังไม่รู้ว่าคือปู่ย่า

เขาก็ทะเลาะกันตีกันหย่าร้างกันแยกกันอยู่
แพทเนี่ยคือครอบครัวแตกแยกของจริงตั้งแต่เกิดเลย

เพราะว่าแพทย์ได้รับความรักที่เยี่ยมมากๆจากคุณย่า
เพชรไม่เคยขาดอะไรเลย
ความรักความใส่ใจความทนุถนอม

แพทย์ก็เลยรู้สึกว่าไม่อะพ่อแม่แยกทางครอบครัวแตกแยกอะ
มัน ไม่ใช่สิ่งที่เราจะเอามาเป็นผลลัพธ์ในชีวิตเราได้อะ

จนถึงวันนี้ที่แพทย์มีลูก แพทย์ก็ไม่สมบูรณ์
แล้วเขาก็แทบจะไม่ได้ใกล้ชิดกับป๊าป๊าเลยถูกไหมคะ
ด้วยสถานการณ์ของเราสองคนด้วยสถานการณ์ของป๊าป๊า
ตลอดระยะหกปีเนี่ยเขา ไม่ได้ใกล้ชิดเลย
ไม่อยากให้ลูกอะโตมา แล้วเรามานั่งบังคับกัน
เพื่อจะอยู่กันเป็นพ่อแม่ลูกแบบไม่มีความสุข
เพื่อแค่ว่าอยากให้ลูกเห็นเราทั้งคู่ในที่ที่เดียวกัน
แล้วให้พูดได้ว่าเราเป็นครอบครัวแบบนั้นไม่ได้นะ
แพทไม่อยากให้ลูกเห็นว่าเราทะเลาะกันมีปัญหากัน
แพทเชื่อว่าเนี้ยสำคัญกว่าการที่ต้องมานั่งทนอยู่แล้วมีปัญหา
แพทก็ให้เขาเลือกเลยว่าถ้าเขาอยากจะเป็นแค่พ่อของน้องอะ
แต่ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พอคือให้ความรักให้ความรักกับลูกก็พอ
ในวันที่คุณไม่ไม่สะดวกทำเดี๋ยวผมเป็นทั้งพ่อและแม่ให้
แต่ถ้าวันหนึ่งถ้าคุณได้กลับมาทำหน้าที่พ่อ คุณก็ต้องทำ
แพทก็เลยเป็นไอเดียที่แบบเฉยๆกับ คำว่าครอบครัวสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ย
แพทไม่โหยหาความรักหมายถึงในเรื่องชู้สาวนะคะ
รวยจนแพทไม่ติดทุกระดับประทับใจ
เพราะเคยคบมาแบบทุกระดับแล้ว เราเคยทุกระดับประทับใจมาแล้ว
สุดท้ายมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์เรา จะระดับแบบนี้หรือแบบนี้

เลยแบบว่าไม่เกี่ยงขอให้เขาแบบเป็นคนที่เข้าใจเรา
ดีไม่ดีเราก็ตัดสินกันไม่ได้อีก
เราอาจจะมองเรื่องนี้ไม่ดีแต่เขาอาจจะบอกว่าโอ้บ้านกูเฉยๆ
เราเราก็ไม่รู้อีกเอาเป็นว่าต้องถูกจริตซึ่งกันและกันแค่นั้น
พอเพราะฉะนั้นความรักแบบชู้สาวตอนนี้แพทไม่มีเลย
มีแต่แบบงานลูกครอบครัวเที่ยว
แล้วในมุมที่คนชื่นชมอย่างเช่นแบบฉายายอดกตัญญู

พี่แพทภูมิใจกับสิ่งเหล่านี้ไหมฮะ

ไอ้ภูมิใจอะได้แต่แพทว่าทุกคนเป็นได้
พูดเสมอว่าแพทย์ไม่ได้สร้างมัน
แต่มันมาจากสถานการณ์
คือเราอยู่ด้วยกันตลอดจนวันที่เขา เอ่อเหนื่อยหรือเขาป่วยอะ
เราก็อยากดูแลเขาแบบเต็มที่

แพททำแต่แพทไม่ได้สร้างแต่แพททำจริงๆไงคะ

แพทจำได้ว่ามีศูนย์ศูนย์หนึ่งที่ตอนนี้คุณแม่ไปอยู่อะ
วันแรกที่ศูนย์เข้ามาเขาพูดเลยว่า
เอาจริงๆเลยอะก่อนหน้าที่จะมาเจออะ
คิดว่าคุณแพทอะสร้างภาพ
เขาคิดว่าคุณแพทน่าจะไม่ได้ทำเอง

เป็น feel แบบถ่ายรูปลงกับแม่เฉยๆอะไรเงี้ย

ผู้ป่วยติดเตียงดูแลยากมากโดยเฉพาะผู้ป่วยอัลไซเมอร์
แล้วมีอาการที่แบบ หลายอย่างอะเนอะ
พอวันหนึ่งที่ศูนย์เข้ามารับแม่เราค่ะ

ถามกับพี่เลี้ยงเราถามกับคนในอพาร์ตเมนต์
ทุกคนพูดว่าคุณแพททำเองนะคะ

ตั้งแต่อุ้มแม่อาบน้ำเปลี่ยนแพมเพิร์ส
ทำแผลกดทับที่ลึกถึงกระดูก

แพทย์ไปเรียนที่โรงพยาบาล เอง

ทางศูนย์เลยแบบช็อตไปเลยอะ

ถ้าไม่รักทำไม่ได้พลอยพูดเลยมันจะมีแต่ความเหนื่อย
ความคำถามว่าโอ๊ยทำไมต้องเป็นเราวะ
แพทไม่มีเลยแพทมีแต่ว่าต้องเป็นแพทดิวะ

วันหนึ่งถ้าวงการบันเทิงหันหลังให้เรา

คือแพทคิดเรื่องนี้มาตอนที่แพทประสบพบเจอเรื่องร้ายที่สุดเออมันจะเรียกเรื่องร้ายไม่ได้เรื่องที่เกิดขึ้นที่
เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดแล้วแพทย์ก็คิดว่าแพทย์จะไม่ได้กลับมาอยู่แล้ว

ว่ามันยากมากที่สังคมจะเปิดรับ

อย่างที่แพทย์บอกแพทย์กำหนดสังคมไม่ได้
วันนี้ศาลท่านไม่ได้เอาอะไรกับแพทย์แล้ว
แต่เราเคยเป็นภรรยาของตอนเนี้ย
คนคนนั้นยังอยู่ข้างในอยู่เลย

ถูกไหมเราเราที่แพทย์บอกคือแพทย์ไม่รู้
แพทย์เลยคิดกับตัวเองแต่ตอนนั้นไปอยู่แล้วว่า

อะไรก็ได้ที่พอมีเงินเดือนก็ได้

จะหมื่นห้าหมื่นนึง รายได้รายวันหรือรายเดือนอะ
เท่าไหร่ก็ได้แต่แต่ขอให้มีเงินเข้าแล้วต้องมีงาน
เชื่อว่าเงินเก็บของแพทย์มีอยู่ส่วนหนึ่ง

มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นจำนวนเท่าเดิม
แต่ขอให้เพิ่มเข้ามาจากที่ไม่เพิ่มเลยดีกว่า
ไม่รู้ว่าความสำเร็จคนเราวัดกันตรงไหน

ต้องมีแฟนคลับล้านคนอย่างนี้เรียกสำเร็จหรือเปล่า
หรือยังไงสำหรับแพทคือแค่มีงานทำนี่คือแบบ

แค่มึงมีงานทำคือมึงโชคดีแล้ว

เงินเยอะเงินน้อยยังไม่ใช่เป้าหมายของแพทเลยนะ

งานเงินน้อยทำไปเยอะๆเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆเงินก็เยอะ
โปรดติดตามตอนต่อไป